บ่ายที่ผ่านมาครับเป็นช่วงเวลาเกือบสองชั่วโมงฮะ
ที่หลายคนนั้นแทบจะหยุดหายใจเพราะว่ารอติดตามสถานการณ์อุกอาจครับ
เหตุการณ์นี้ครับเป็นเหตุการณ์ระทึกมีคนคลั่งแล้วกราดยิงคนในครอบครัว
เจ็บสอง ยังไม่พอครับ ค่ะ
ถือปืนเอามาเจาะที่ตัวเองเหมือนจะพยายามทำร้ายตัวเองด้วย
ไปที่จุดเกิดเหตุเลยครับย้อนกลับไปช่วงประมาณบ่ายโมงที่ผ่านมาครับ
ซอยจันทร์ ยี่สิบสาม แขวงช่องนนทรีเขตคันนายาวกรุงเทพมหานครครับ
ตำรวจสนบางโพงพางและเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยครับ
แจ้งว่ามีคนถูกยิงแล้วคนก่อเหตุเดินวนไปเวียนมาอยู่ในพื้นที่บ้านนั่นแหละครับค่ะ
ไม่ยอมให้จับกลุ่มและไม่ยอมมอบตัวสถานการณ์ดูตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ผู้ก่อเหตุถือปืนไว้ที่มือด้านขวาในวงกลมสีแดงครับ
มีอายุแล้วครับประมาณสักเกือบเกือบจะแปดสิบคุณตาคนนี้
ยืนถือปืนอยู่หน้าบ้านเดินไปเดินมาไม่ยอมให้กู้ภัยเข้าไปดูอาการคนเจ็บด้วยครับ
ยิงเสร็จแล้วให้คนเจ็บอยู่ในบ้าน
แล้วอีกคนหนึ่งโดนทำร้ายคือเอาด้ามปืนตบจนปากแตกนะฮะ

ดูท่าทางเหมือนคนเครียดมากด้วย

บ่ายโมงรับแจ้งเหตุรีบไปถึงเจ้าหน้าที่
พยายามจะคุยบริเวณนี้มีโปรลิสไลน์กั้นเอาไว้
เขาก็ยังไม่ยอมมอบตัวนะฮะเห็นไหมครับ
เนี่ย ยังคงพยายามที่จะเจรจา
เวลาล่วงไปบ่ายโมงยี่สิบสี่นาทีครับผู้ก่อเหตุ
คราวนี้เขายอมแล้ว ยอมอนุญาตให้กู้ภัยเข้าไปพาตัวคนเจ็บ
คนออกจากบ้านแล้วส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัว
เคลื่อนคนเจ็บออกมาทั้งสองคนคนแรกเป็นผู้หญิง
น้องสาวคนก่อเหตุครับโดนยิงเข้าที่อกข้างขวา
อีกหนึ่งคนที่บาดเจ็บเป็นผู้ชายเป็นน้องชายของผู้ก่อเหตุ
มีแผลที่หน้าโดยเฉพาะที่ปากต้องคอยกดเลือดอยู่เรื่อย

คนที่ก่อเหตุเป็นพี่ชายของทั้งสองคนนี้ครับ
ทั้งคุณลุงและคุณป้า ผู้ชายคนนี้ฮะ
ถูกปล่อยตัวออกมาแล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าบ้านหลังนี้ที่เกิดเรื่องเนี่ย
คือเมื่อเช้าพี่ชายก็คือคนที่ก่อเหตุที่เอาปืนมายิงน้องสาว
แล้วก็เอาปืนมาตบผมเนี่ยจนปากแตกเนี่ยนะฮะ
อยู่ด้วยกันที่บ้านมีพี่ชายมีตัวเขาเองก็คือคนเจ็บคนนี้นะครับคุณลุง
แล้วก็มีน้องสาวคนที่โดนยิงกระสุนเจาะที่อกข้างขวา
แล้วก็มีหลานสาวอีกหนึ่งคนเป็นลูกของน้องสาวคือลูกของผู้หญิงที่โดนยิงนะครับ
รวมแล้วสี่คนอยู่ที่บ้านนั่งกินข้าวกันตามปกติเมื่อเช้า
จู่ระหว่างนั้นครับ พี่ชายคนโตทะเลาะกับหลานสาวไม่รู้ทะเลาะเรื่องอะไรครับ
พอทะเลาะกันปั๊บแม่ของหลานก็เลยเป็นคนกลางเข้าไปห้าม
เข้าที่อกขวา ผมเองก็เลยเข้าไปช่วยเพราะเห็นน้องโดนยิงแล้วผมเข้าไปช่วยห้าม
ปรากฏว่าพี่ชายไม่หยุดแถมใช้ปืนตบผมอีกต่างหาก
และขู่ว่าเดี๋ยวจะยิงให้หมดตอนนั้นเขากลัวมากครับ
ซึ่งก่อนหน้านั้นทราบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมีปัญหาเรื่องเงินภายในครอบครัว
แล้วปกติเป็นคนเงียบค่อนข้างจะเก็บตัว
น่าจะเครียดแล้วก็เก็บกฎหลายเรื่องนะครับ
และปืนที่ใช้ก่อเหตุสันนิษฐานว่าคงจะเตรียมการเอาไว้ก่อนแล้วด้วยครับ
ยิงผู้หญิงคือยิงน้องสาวเสร็จปุ๊บผมเข้าไปห้ามเลยโดนเขาตบมา

ทีนี้ครับอย่างที่บอกว่าเป็นห่วงเวลาหลายชั่วโมงที่ทุกคนแทบจะหยุดหายใจ
แล้วลุ้นแบบวินาทีต่อวินาทีจู่ผู้ก่อเหตุเขาเอ่ยปากพูดมาเองนะครับ
มิ้นคุณผู้ชมบอกผมอยากคุยกับนักข่าว
ขอคุยกับนักข่าวสักคนได้ไหมขอตัวแทนหน่อย
ตำรวจก็เลยพูดคุยกันวางแผนกันแล้วให้ตัวแทนนักข่าวไปพูดคุยกับผู้ก่อเหตุครับ
พอไปเจอเจอกันท่ามกลางการเฝ้าดูและคุ้มกันของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิด
ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาเล่าให้กับตัวแทนนักข่าวฟัง
เหมือนคนที่อัดอั้นตันใจแล้วก็ระบายทุกอย่างที่เครียด
เล่าพรั่งพลูออกมาครับแล้วเห็นว่าตอนที่เขาคุยกับนักข่าว
ตอนนั้นสีหน้าสีตาคือคลายกังวลไม่ได้เครียดแล้วนะครับ
เหมือนมียิ้มแย้มด้วยซ้ำ แค่รู้สึกว่าอยากจะหาคนรับฟัง ค่ะ
คุยได้แป๊บหนึ่งครับเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องกันนักข่าว
ที่เป็นตัวแทนสื่อมวลชนออกนอกพื้นที่เพื่อความปลอดภัย
เพราะอะไรระหว่างที่คุยคนก่อเหตุไม่ได้วางปืนนะฮะ
แต่เจ้าหน้าที่เห็นไหมฮะยืนอยู่ใกล้ชิดประกบใกล้เลยแบบนี้
เวลาผ่านไปจนถึงบ่ายสองโมงครับ
ดาบตำรวจประวินแสงจันทร์ครับเป็นผู้บังคับหมู่
กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ
ไปพูดคุยกับคนก่อเหตุในเบื้องต้น
ได้ข้อมูลว่าคนก่อเหตุใช้ปืนลูกโม่จุดสามแปดมม.
ยิงน้องสาวหนึ่งนัดทะเลาะกันเรื่องทรัพย์สิน
ยิงน้องสาวเสร็จขังตัวหลานสาว
ซึ่งทะเลาะกันตอนแรกเลยนะครับเอาไว้บนบ้านที่ชั้นสอง
ก่อนจะปล่อยตัวให้หลานสาวมาดูอาการของแม่
ที่โดนยิงอกขวาไป เวลาผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมง
บ่ายสองโมงครึ่งครับผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้า
ออกมาให้ข้อมูลกับนักข่าวหลังจากที่เขาเนี่ย
ตอนที่เข้าไปผู้ก่อเหตุมีอาการสงบลงแล้ว
ไม่ได้ถือปืนในมือเหน็บเอาไว้ข้างหลังครับ

คุยกันไปสักแป๊บหนึ่งผู้ก่อเหตุยอมส่งปืนให้กับตำรวจ
แต่โดยดี สาเหตุ เห็นว่าเป็น ปัญหา เรื่องการ จัดสรรท่านผู้การครับ สถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ คือสถานการณ์ตอนนี้ที่
มรดกในครอบครัวครับนี่นะฮะ
ผู้ก่อเหตุทราบชื่อต่อมาคือนายศักดาอายุ เจ็ดสิบหก ปี
จริงแล้วนายศักดาคนก่อเหตุไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังที่เขาเกิดเรื่อง

แต่เดินทางมาที่บ้านพร้อมกับปืนแล้วก็มาก่อเหตุ
เบื้องต้นเท่าที่พูดคุยและตรวจสอบ
คุณตาศักดาเนี่ยอายุ เจ็ดสิบหก น่าจะเชี่ยวชาญในการใช้ปืนพอสมควร
กำกับดูแลเรื่องความปลอดภัยของเอกชน
เพราะข่าวก่อนอันนี้บอกว่าคนก่อเหตุเป็นทหารเกษียณอายุราชการ
ตำรวจบอกว่าไม่ใช่ เขาเคย ทำงาน อยู่ในภาค เอกชนเอ่อ ก็เครียดอย่างที่บอกสาเหตุนะครับเรื่

ก็เลยชำนาญการใช้ ปืนฮะ นะครับที่เขาให้การเมื่อกี้ที่เข้าไปพูดคุยนะครับแต่ สาเหตุเบื้องต้นที่เมื่อกี้ผมเข้าไปคุยนะครับไปเจรจาก็น่าจะเรื่องของการคับแค้น ใจส่วนตัวหรือเกี่ยวเรื่องของทรัพย์สินเรื่องมรดกอะไรพวกนี้นะครับเบื้องต้นคร่าวๆประมาณนี้ครับยังไม่ได้คุยรายละเอียดอะไร เขามีอาการเครียดอะไรมากมายขนาดนั้น เอ่อก็เครียดอย่างที่บอกสาเหตุนะครับเรื่องเรื่องเรื่องเกี่ยวเรื่องของ
ทรัพย์สินเรื่องมรดกอะไรพวกนี้นะครับที่เขาให้การเมื่อกี้ที่เข้าไปพูดคุยนะครับ ตำรวจสนบางโพงพางก็ไปคุมตัวนายศักดาคนก่อ
เหตุออกมานะครับแล้วพาไปสอบปากคำที่โรงพัก
และออกมาให้ข้อมูลอีกรอบหนึ่ง
พาขึ้นรถรถเคลื่อนออกไปแล้วครับ
ตำรวจไปพูดคุยแล้วออกมาให้ข้อมูลบอกว่า
ผู้ก่อเหตุยืนยันสาเหตุที่เขาทำ
แบ่งกันในเครือญาติแปดพี่น้องครับ
คนเนี่ยตายไปแล้วสามนะฮะ และยังแบ่งไม่ลงตัวกับ ห้า คนที่เหลือ
ศักดาคนที่เขาก่อเหตุยิงน้องสองคนบาดเจ็บเนี่ยนะฮะ

ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำเพิ่มเติม
ในขณะที่น้องสาวซึ่งถูกยิงเข้าที่อกขวา
พ้นขีดอันตรายแล้วครับ
ในการซักถามเนี่ยก็เกี่ยวเรื่องของปัญหา
ในเรื่องของการแบ่งทรัพย์สินมรดก
ในการที่แบ่งเหมือนกับว่าทางผู้ก่อเหตุเนี่ย
ไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องของการแบ่งมรดกประมาณนี้
คือประเด็นในเรื่องของการสอบสวนรายละเอียด

เราเพิ่งจะควบคุมสถานการณ์ได้

อาจจะใช้เวลาสักนิดในการว่าข้อสาเหตุที่แท้จริงอะไรเป็นยังไงบ้าง
ถ้านับเวลาตอนที่รับแจ้งแล้วไปถึงในตอนบ่ายโมง
แล้วก็สามารถควบคุมเหตุการณ์ได้ตอนบ่ายสองโมงครึ่ง
นี่ก็เป็นช่วงระยะเวลาประมาณเกือบสองชั่วโมงนะฮะ
ที่พยายามควบคุมสถานการณ์ให้อยู่ในวงจำกัด
ระงับเหตุในวันนี้ครับเจ้าหน้าที่ใช้ยุทธวิธี
เข้าไปพูดคุยรับฟังปัญหา
เพื่อให้คนก่อเหตุใจเย็นและค่อยสงบลง
เบื้องต้นตำรวจจะแจ้งข้อหาผู้ก่อเหตุ
คือพยายามฆ่าแล้วก็ความผิด
ตามพรบอาวุธปืนนะฮะฐานพกพาแล้วก็การยิงปืนในที่สาธารณะ

หลังจากที่คุมตัวผู้ก่อเหตุไปที่โรงพัก
บรรดาญาติของนายศักดาคนที่ก่อเหตุ
ก็เดินทางมาเข้าพบต่อเนื่องไม่ให้นักข่าวบันทึกภาพแต่อย่างใดนะครับ
เพื่อยื่นขอประกันตัวนายศักดา
แต่เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้ประกันตัว

เดี๋ยวให้ทนายไปติดต่อขอประกันตัวที่ศาลวันพรุ่งนี้นะครับ
หลังจากนี้ก็จะสอบปากคำเพิ่มเติมครับ

จากนั้นวันพรุ่งนี้ก็จะนำตัวคุมส่งฝากขังที่ศาลต่อไป

เกือบ สอง ชั่วโมงที่ลุ้นกับปฏิบัติการและภารกิจนี้นะฮะ อีกหนึ่ง